ดราม่าร้อนแรงกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับหนุ่มโตโน่ภา คิน ที่ไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตแล้วไปพูดถึงชื่อของคู่จิ้นแพทณปภา ค่ะ อืม
ก็เลยทำให้แฟนคลับเนี่ยมองว่าหนุ่มโตโน่ทำไมทำไมชอบจุดกระแสอยู่เรื่อยเลยล่ะคะ
กระแสความฮอตของคู่จิ้นเคมีตรงกันอย่างแพทณปภาและโตโน่ภาคินยังคงเป็นที่สนใจของเหล่าแฟนคลับกันอย่างต่อเนื่อง
แต่ล่าสุดกลับมีประเด็นดราม่าผุดขึ้นมาใหม่ เมื่อนักร้องหนุ่มเอ่ยปากพูดถึงคู่จิ้ นขณะ กำลังโชว์คอนเสิร์ตและ ได้ร้องเพลง นางเอก เอ็มวีก็ คือทดแทนความหมายเสาธง
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอที่สาวแพทเคยรับบทเป็นนางเอกโดยมีใจความว่านางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงนี้มีความหมายกับผม
นางเอก เอ็ม วี ก็เป็นคนที่มีความหมายสำหรับผม
ซึ่งก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีว่าโตโน่ทำไปเพราะต้องการสร้างกระแส เนื่องจากพักหลังมานี้ไม่ค่อยได้เห็นผลงานร่วมกันของทั้งคู่
ซึ่งก่อนหน้านี้สาวแพทย์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับเรื่องดังกล่าวว่าฝ่ายชายอาจจะแค่พูดลอยๆขึ้นมาเท่านั้น
ล่าสุดนักร้องหนุ่มก็ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยการเอ่ยปากขอโทษฝ่ายหญิง พร้อมชี้แจงว่าไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี และทำไปก็เพราะมีความรู้สึกดีๆให้กับเพื่อนคนหนึ่ง
เผยว่าต่อจากนี้จะขอไม่พูดถึงสาวแพทอีก และจะระวังคำพูดของตัวเองขณะเล่นคอนเสิร์ตให้มากขึ้น เพราะไม่อยากให้ถูกจับไปเป็นประเด็นดราม่าอย่างเช่นครั้งนี้ค่ะ ทั้งผมทั้งแพทเนี่ย เราพูดถึงกันได้นะ ผมมีคำพูดไหนไหมที่ผม ผมพูด ให้เขาเสียหาย คนมันไปโฟกัส อีกแบบหนึ่งอะซึ่ง ซึ่งไม่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน
ถ้าถ้าเกิดว่ามันทำให้ใครได้รับผลกระทบ ผมผมรับผิดชอบเอง เพื่อความสบายใจของทุกคน ผมก็จะไม่พูด อืมผมก็จะไม่ ไม่ไปยุ่งไม่ไม่ไปพูดถึงดีกว่านะครับ

ผมผิดเองที่ ที่ผม ที่ผม ที่ผมพูดต่อไปนี้ผมก็จะระวังคำพูดผม นะครับถ้าคำพูดไหนที่ ที่ผมพูดถึงใครก็ตามมันทำให้ แฟนๆเสียใจ ทำให้ใครได้รับผลกระทบก็ขอโทษด้วยครับ
ต่อไปนี้ผมก็จะไม่พูดผมผิดเองผมขอโทษนะครับผมว่าจบอย่างนี้เลยดีกว่า